ที่อุดรธานีก่อคดีซ้ำเติมชาวบ้านชาวเมืองแล้วฮะ
รอบนี้เนี่ยบุกไปขโมยของของลุงรายเดอร์

ทำงานอยู่ดีทำงานอยู่นอกไม่รู้หรอกคนร้ายบุกเข้ามาแล้ว
และที่สำคัญเจ็บปวดขโมยสลากกินแบ่งรัฐบาล

งวดไหนงวดไหน งวดละเนี่ยกำลังจะเกิดหนึ่งสิงหา

ไอ้คุณโจรเอาสลากกินแบ่งมาคืนเถอะ
หากถูกรางวัลที่หนึ่งครึ่งเอาโครงการลุงตู่ไปใช้ได้เลย
คุณลุงคนนี้นะฮะอยู่ห้องพักเลขที่สามนะครับ

อยู่บ้านนาดีหมู่หนึ่งตะบนหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานี

เชิดศรีดอกไม้อายุห้าสิบสามปี

ข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายกระจุยไปเรียบร้อย

พระเลี่ยมทองสามองค์ฮะ

เลี่ยมทองห้าสิบสตางค์อีกสององค์เอาไปหมด
พระเครื่องอีกสิบองค์โดนด้วย
สลากินแบ่งรัฐบาลเพิ่งซื้อ

คนร้ายเอาไปด้วยฮะสามใบด้วยกัน
เชิดมาในเครื่องแบบให้เราเห็นแล้ว

คนร้ายน่าจะมาตอนที่กำลังสว่างอยู่

ฝากสื่อมวลชนไปคุยถึงคุณโจร

หากสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอามาแบ่งกันไหมแต่ตอนนี้ต้องเอามาคืนก่อนเอามาคืนลุงเชิดก่อน
แล้วถ้าหากถูกรางวัลที่หนึ่งแบ่งกันครึ่ง
โครงการของลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาฟังลุงเชิดฮะ นอกจากพระแล้วมันขโมยไปอะไรไปอีก รถ เราเก็บไว้ไหนครับ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่สามใบ ไว้หัวนอนครับผมใต้หมอน มีเลขอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ เลขท้ายจำได้แต่เลขท้ายครับผม เลขชุดสองใบนั่นเก้าแปดห้าครับ และอีกใบหนึ่งเจ็ดสองสามครับ ซื้ออยู่หน้า แล้วก็อะไร อีก
ทสนามบิน ไหนครับ ซื้อเมื่อวานนี้ครับไอ้เลขชุดสองใบเก้าแปดห้าแต่ว่าเลขใบเดียวนั่น จำไม่ได้ประมาณสองวันสามวันนี้นะครับอยู่ซอยรุ่งเรืองโจรด้วยนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง ซื้อมานานยัง ซื้อมานานยังครับ
คืนด้วยจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งครับ ต้องขอขอบคุณคุณสุประโชคมาก คือถ้าข่าวนี้ถ้าคุณไม่ถามคุณลุงมาว่า อะไรฮะอะไรฮะ
ที่หายไปเลขอะไรผมจะโกรธคุณมากเลย
แล้วว่าผมจดไว้แล้ว ก็แกมั่นใจขนาดนี้ เหรอ
ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง เห็นไหมล่ะคนมีของคนมี เออ

ตำรวจเก็บลายนิ้วมือแฝงในห้องพักนะฮะ
เตรียมขยายผลจากภาพกล้องวงจรปิดด้านนอก
ตามจับตัวคนร้ายรายนี้ต่อไปครับ

แสดงว่าหมอนี่เนี่ยรู้ว่าลุงมี